คุณผู้ชมไปดูหน่อยค่ะเขาวิพากษ์วิจารณ์คลิปนี้กันเยอะเหลือเกิน
ว่าผู้หญิงคนนี้ นั่งกินทับทิมกรอบอยู่ในร้าน
แล้วมีเด็กเดินเข้ามาขายของ
ทีนี้พอเด็กเดินเข้ามาขายของก็มีการชวนคุยทำท่าที่สนิทสนม
มีการแบบแตะเนื้อต้องตัวจับโทรศัพท์
การที่มาขายของแล้วแบบนี้มัน คุกคามเกินไปไหม อืม
คุณผู้ชมลองดูคลิปนี้ก่อนแล้วคิดเห็นยังไง

พี่เคยเจอ อันอาจจะเป็น วิธีการที่ผู้ใหญ่สอนมาหรือเปล่าอืม อ่า

นั่งกินข้าวอยู่ในร้านอาหารเนี่ยมาเลยเกาะแขนเสมือนหนึ่ง

แต่ก็เด็กนะเราก็เคาะปึ๊กนี้เลยดอม
แล้วก็คุยก่อนคุยก่อนนะ

คือเด็กอะเด็กเลยอะยัง

ชนเอางี้ดีกว่า เออจะเข้ามาตื้อขายของแบบนี้แล้วบางทีมี ครับ
คือเหมือนกับว่าไม่รู้ว่าจะสนิทหรือจะอะไรก็ไม่รู้
ทำไมถึงต้องมาใกล้จังทำไมถึงต้องมาแตะเนื้อแตะตัวแตะทรัพย์สินของฉันด้วย
อันนี้คนก็วิภาควิจารณ์คนก็คอมเมนต์เยอะเหมือนกันนะคุณผู้ชม
นักข่าวของเราเนี่ยค่ะก็เลยไปคุยกับคนที่ถ่ายคลิป
เพราะว่าตอนนั้นเพื่อนที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามเห็น
เห็นว่าท่าทางไม่ดีแล้วเพื่อนก็เลยหยิบมือถือมาถ่ายคลิปไว้ไง
นี่คือน้องแคร์ค่ะคนที่ถ่ายคลิปเขาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะเมื่อวันเสาร์

อยู่ริมถนนสายนเรสวนป่าหวายที่อำเภอเมืองลบบุรี
เด็กเนี่ยที่ดอมถามว่าอายุเท่าไหร่นี่ประมาณสิบขวบไม่เกินสิบสองอะ
ถือของเล่นแบบไอ้กลองที่มาแบบปั้ง
ใช่เดินมาที่โต๊ะแล้วก็เข้ามากอดก่อน
ขอกินขนมบนโต๊ะเพื่อนเธอก็รู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยไม่เป็นส่วนตัว
แล้วไม่เคยเจอแบบประชิดขนาดนี้ก็เลยถ่ายคลิป
ไม่คิดนะว่าคลิปนี้มันจะดัง
ซึ่งคุณแคลร์บอกนะคะบอกว่าไม่ได้มีอคติกับเด็กนะ
แค่มองว่าวัยขนาดนี้จริงน้องก็ควรไปแบบไปเรียนหนังสือ
ไปวิ่งเล่นอะไรไม่ควรจะมาเดินเร่ขายของดึกดื่นแบบนี้ไหม
ส่วนเจ้าของร้านเจ้าของร้านฮู้หวย
เขาบอกแบบนี้ก่อนอื่นเนี่ยนะขอโทษลูกค้าก่อนเลย

จริงแล้วเด็กคนนี้นะเป็นเด็กน่ารัก

แต่คงเป็นความคิดแบบเด็ก
เหมือนกับแบบใช้วิธีการเข้ามาเหมือนกับจู่โจม
กอดมาจับมาประชิดแบบนี้
แล้วก็คงไม่ได้คิดหรอกว่าลูกค้าบางรายรู้สึกไม่ชอบ
ร้านเองก็ไม่ได้กีดกันไม่ได้ห้ามนะ
คือใครที่เข้ามาเร่ขายของในร้านก็ให้แหละ
เพราะว่าก็เห็นใจแต่ว่ามาเนี่ยก็ต้องมาแบบสุภาพนะ
ถ้าลูกค้าเขาปฏิเสธไม่เอาก็อย่าตื้อ

อันนี้อีกอย่างหนึ่งคือที่ทางร้านเน้นย้ำ
สำหรับคนที่จะเข้ามาขายแบบอย่ายัดเยียด
อย่าทำให้ลูกค้าในร้านเกิดความรำคาญ
คือถ้าประสงค์มาขายของอะไรแบบนี้
ลูกค้าก็อาจจะเห็นใจซื้อบ้าง แต่กลัวไง ค่ะ
เรื่อง มิจฉาชีพใช่ไหม เออใช่ กลัวเออนั่นแหละ